คักมากเป็นพิเศษเพราะว่าวันนี้เนี่ยเขาเปิดโอกาสนะคะให้กับประชาชนได้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันล่วงหน้า
รวมไปถึงพระเอกหนุ่มจากวิกหมอชิดไม้พัทรเดชค่ะควงคู่กับคุณแม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าด้วยเช่นกันนะคะ
เนื่องจากว่าหนุ่มไม้เนี่ยเขาติดภารกิจต่างประเทศในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมแล้วก็ภูมิลำเนาเนี่ยอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นก็เลยขอให้มาใช้สิทธิ์ก่อน
และหนุ่มไม้เองยังเชิญชวนให้ทุกคนรีบออกมาใช้สิทธิ์ล่วงหน้าให้ทันปิดคูหาห้าโมงเย็นนี้ค่ะ

ถูกต้องแล้วค่ะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นสิทธิ์อยู่ในมือทุกคนอนาคตของประเทศชาติอยู่ในมือของคุณ

วันนี้ปิดคูหาห้าโมงเย็นนะคะ
ค่ะห้ามพลาดนะคะเป็นสิทธิ์ของเราเนาะ